เหนือจากกีฬาแห่งชาติที่ต้องติดตามกันแล้วนะครับ
วันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีนั้นตัดสินแชมป์เจ้าอาเซียนเลยครับ
นั่นก็คือฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปครับ
ดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับ

แชมป์โตต้าไทยพรีเมียร์ลีกสี่สมัยและแชมป์โตต้าลีกครับ
ทีมล่าสุดเกมนี้มีผู้เล่นให้เลือกใช้งานมากมายนะครับ
ทั้งธีรทรบุญมาทันสุชานุษย์นุ่ม
กัปตันทีมอาเดสตูนเยสประกันหลังตัวแกร่ง

ก็ต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนให้ได้นะครับ
แล้วก็คว้าทุกแชมป์ที่ลงเล่นภายในประเทศปีนี้
ผู้จัดการทีมทัศเทพพิทัศน์ภูลศิลป์ก็บอกนะครับว่า
แล้วก็ยังพลิกล็อกชนะทีมอย่างบินเหยิง

โค้ชของเบอร์เกียรติอังกอร์ทีมชั้นนำของกัมพูชาก็พาทีมลงซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย
ที่สนามสุพัชลาศัยนะครับสังเวียนการแข่งขันจริง
นำโดยจันวัฒนาการและสเวลอาจายี่

ก็บอกว่าความจริงนั้นเขาเป็นแฟนฟุตบอลตัวยงของบุรีรำ
รับว่ายอดทีมไทยลีกนั้นเป็นทีมที่มีระบบการเล่นที่เป็นต้นแบบของฟุตบอลสมัยใหม่
แล้วก็จะพยายามศึกษาอย่างเต็มที่ถึงวิธีการเล่นมาปรับใช้
แต่ไงคิดว่าพรุ่งนี้จะมีการสร้างเซอร์ไพรส์ในเกมนี้อย่างแน่นอน
คู่นี้เจอกันพรุ่งนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มเข้าสัญญาณถ่ายเท่าสดทางไทยรัฐทีวี
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีก็เปิดหน้าจอรอชมกันได้ครับ
ไปที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องกันบ้างของทีมชาติไทยในชุดปรีโอลิมปิกครับ

เอาชนะพยาวเอฟซีทีมจากดิวิชั่นสองในโซนภาคเหนือไปได้สี่ต่อหนึ่ง
พยาวขึ้นนำก่อนจากอนุสรเขียวชะอุ่ม
จากนั้นไทยมายิงสี่ประตูรวดนะครับจากประกอบเปรมพัก ก่อนหมดครึ่งแรกนาทีเดียว
แล้วก็ครึ่งหลังอีกสามลูกจากอดิษรพรมลักษณ์และพินโยอินพินิษทำคนเดียวสองประตูครับ